หลังจากที่เลิกรากันไปนะคะ

ตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้วนะ

เป็นไฮโซนินนั่นเองนะคะ

เพราะว่าไอซ์ตอนนี้เนี่ยงานก็ยุ่งงานก็เยอะนะคะ
แล้วก็ไอซ์บอกเลยว่าไฮโซนินเนี่ยเอาใจเก่งด้วยนะคะ

มันก็มีกระแสข่าวอยู่ว่าช่วงนี้ไฮโซครบทรงครบซ้อนเจ้าชู้อีก
รวยไงจะทำอะไรก็ได้ปลิ้นปล้อนก็เยอะ
เจออย่างนี้สาวไอซ์จะมีหวั่นบ้างหรือเปล่า
เพราะแฟนตัวเองเนี่ยก็ไฮโซไฮโซค่ะ
วันไหนว่างว่างตรงกันก็จะมาแบบเจอกันไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
อย่างล่าสุดก็ ก็พาไปเที่ยวดิสนี่ที่ที่จัดที่เขา

เขาก็เออหาวันหาอะไรพาไป
แล้วก็วันเกิดเขาก็แบบจัดการทุกอย่างให้
นี้หลีภัยคนเจ้าชู้ไปเลย
ผู้ชายเจ้าชู้เราก็ไม่ค่อยอยากจะได้อยู่แล้วนะ
ผู้หญิงทุกคนนั่นแหละเขาก็อยากได้คนที่แบบรักเราจริงอะไรอย่างนี้อยู่

ก็คุณแม่ก็จริงก็แล้วแต่เรานั่นแหละค่ะ
เอาเป็นว่ามั่นใจเข้าใจแล้วก็เชื่อใจกันนะคะ
ก็ไม่มีปัญหาหรอกต่อให้เขาไป friendly กับใครที่ไหนก็ตาม

แล้วก็แฟนของคุณไอซ์เห็นว่าเป็นลูกชายของเจ้าของโรงแรมดังแถวพัทยา
ชื่อเป็นตัวอักษรย่อเป็นภาษาอังกฤษตัวเดียว ตัวเดียว

เออ นั่นแหละ บอกไปตั้งแต่ทีแรกก็จบจบแล้วนะเออนะคะคุณผู้